คุณจำครูแว่นดำได้ไหม
เป็นครูผู้พิการทางสายตาในจังหวัดตรังนะครับ
ร่วมมือจับไม้จับมือกับเด็กมามามา

เธอที่ยังน่ารักมาต้องฟัง ไม่ต้องเดินดัง เพียงแค่ใช้ภาษาไทยให้ดี ยามเจอหน้ากันต้องทักทายสวัสดี

ก็ถือว่าสร้างความฮือฮาอีกครั้งนะครับ
เมื่อล่าสุดคุณครูชาตรีบุญมี
วิชาภาษาไทยผู้พิการทางสายตาแห้ง
โรงเรียนบ้านคลองภาษีในสังกัดเทศบาลเมืองกันตัง

เกี่ยวกับความรู้ด้านภาษาไทยนะครับ

เป็นเพลงที่สองหลังจากที่เพลงแรกคือคำวิเศษ
ซึ่งได้มีการนำทำนองเพลงเชือกวิเศษ

สังเกตว่ามีคำว่าคำกับคำ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของเรา
ได้กล่าวฝากเอาไว้เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
บอกว่าอยากเห็นเด็กไทยหันกลับมาใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง

ดังนั้นเนื้อหาในเพลงส่วนใหญ่ก็บอก
นอกจากเด็กๆไหว้แล้วเนี่ย
เฮ้เธอใครที่มีปากเสียเสมอมา
รู้ไว้เถอะนะอนาคตไร้คนสนใจ

ถ้าพูดดีและเลือกใช้คำภาษาไทย

เปิดดูกันในยูทูปค่ะ
ใช่นะครับบอกว่าจะพูดอะไรต้องมีหางเสียงกันซะหน่อยนะครับ
ดังนั้นคุณครูชาตรีจึงร่วมกับเด็กในโรงเรียนบ้านคลองภาษีเนี่ย
ช่วยกันแปลงเนื้อร้องแล้วก็ร้องเล่นดนตรีประกอบ

โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งเด็กนักเรียน

กับเด็กนักเรียนเล็กก็ โตหน่อยก็ร้องเพลงเล่นดนตรี
เป็นดารา นะฮะ
คุณครูชาตรีบอกว่าเนื่องจากเพลงคนมีเสน่ห์ของศิลปินป้างนครินกิ่งศักดิ์เนี่ย

เมื่อนำมาร้องเป็นเพลงคำมีเสน่ห์นะครับ
ประกอบเข้าไปจึงทำให้ทุกอย่างลงตัวจริงเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นการสอนภาษาไทยให้กับเด็กนะครับ
เพราะว่าเด็กปัจจุบันพูดไม่ค่อยมีหางเสียงเลยนะ

ก็ตอนนี้อยากให้เพลงนี้นะครับ
เพราะติดหูและที่สำคัญติดใจด้วยนะครับ
ให้คนหันมาใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องและมีหางเสียงกันด้วยฟังอีกนิดไหมนี่